รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ที่นี่สวยจังเลยนะเฮ
อยู่ในช่วงเวิลเคอร์เวิล

ไม่เจอกันนานเลยนะฮี

ฮีเนี่ยมันเป็นคำลงท้ายแทนคำ

ผมกำลังจะไปเที่ยวจังหวัดระยองเฮีย

เขาจะเห็นว่าเราเป็นคนระยอง
ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดระยองสามที่นี้ที่ไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง
พิพิธภัณฑ์บ้านครูกัง
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวดด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม

ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราคนต่อไปนี้

สำหรับเป๊กเองอยากให้รักจนยานก็พอซึ่งใกล้แล้ว

น้องกุ๊กกิ๊กลิเกสาวเสียงหวาน

เดี๋ยวก่อนจะไม่ให้กุ๊กกิ๊กพูดอย่างอื่น

แต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่เป๊กกี้บอกไปผิดนะคะ
จริงๆเห็นสวยๆแบบนี้หนูไม่ได้เป็นนางเอกนะ

นางร้ายนางร้ายอะค่ะเป็นนางร้าย

แล้วตรงนี้ไม่เหลือใครแล้ว

เป็นแม่นางร้าย

ค่ะสวัสดีนะคะ ก็ จ้ะ
อกมาแล้วแม่ไม่ต้องสงสัย
รับบทไวยใส

เขาให้ฉายาหนูดารานายิกแล้วฝากชื่อกุ๊กกิ๊กบงชี
ไม่ได้ก้าวกายฟังหนูร้อง
กร ตะล่อนข้ามถิ่นและบ้านอยู่ปทุมระหนูต้องโบยบิน

ก่อนว่าหนูไม่ใช่เป็นเชื้อสายลิเกเลย
ครูพักรักจำค่ะเรียนนาฏศิลป์ชอบร้องลิเกถึงแบบว่าก็ค่ะ
รู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียงไม่ดีเป็นนางเอกไม่ได้
เราเลยผันเป็นนางร้ายปั้มพระเอกลูกเดียวค่ะ
อยากไปตามไปไปปั้มพระเอกด้วยอะ
สโลแกนของเราก็คือใส่แล้วเป็นคุณนายในราคาคนใช้

ถ้ามาขายของออนไลน์แบบนี้ลิเกก็เล่นได้
เรียนจบนัตตสินมาก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการช้อปปิ้งบ้าง
ก็มีบ้างนะคะ ปกติซื้ออะไรคะ
ปกติหนูต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยขึ้นห้างเลย

ขอให้เป็นสินค้าที่เราเคยคุ้นชินกันแล้วกัน โอเค ได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
เราจะเข้าสู่การแข่งขัน
คำถามก็คือ ของชิ้นไหน ราคาถูกที่สุด

สุดยอด และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้าน โน้น ใช่ ฮะ ยินดี

ด้วยเอาไว้ เออเออโอเค

เออวันหลังมามานอนที่บ้านโอเค

โมเมดซาร่าทีมลิเวอร์พูลเหรอ?

คุณก็จะรู้ว่าอย่างถ้วยพวกลีกครับ
ตอนนี้ข้างหลังโอทัฟฟอร์ดเนี่ยมันเป็นคลอง
เอาถ้วยพวกนี้ไปถมเพราะว่าขี้เกียจซื้อดิน

มันดีกับแฟนบอลอย่างลุงมากเลย

เพราะว่าไม่ต้องนอนดึก
มันเตะตีสองครึ่งขี้เกียจนอนดึก

อีกหน่อยนะสงสัยจะต้องตกชั้นมาเล่นไทยลีกแล้วมั้ง
เฮ้ย อ่า แมน ยู อันนี้อัน นี้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

หน่อยอะ

รู้

เพราะเวลาอยู่หน้าเวทีเข้าหาอย่างเดียวเข้าหาอย่างเดียว

พี่ว่าผมหนูยาวไหมอะ ยาว

พอที่จะมัดใจพี่ได้เปล่า

โสดน้อง เรื่องของ
ก็เรื่องของเขาสิ อย่าอย่าบอก

ซื้อผ้าเช็ดหน้าแล้วไปซับน้ำตาให้กับแมนยูดีกว่า
เจ็บปวดเจ็บปวดร้าว เตรงเตรง เอานิ่งนิ่ง

เต็งเต็งเต็งเต็ง

ตายซะ พี่อย่าเล่นลิเก

พระเอกแก่ขนาดนี้แม่ยกก็นอนคุยกับรากมะม่วง

จริงๆทำไมไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกบ้าง

เยอะ เยอะ เออ หายไปหมด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเงินรางวัล เยอะ เฮ้ย ฮัลโหล

ลุงลงอยากให้โอเน่กุน่าโซชาเนี่ย

อุ้ยขอสามแชมป์

กำลังนั่งกินหมูหันดีๆ

เราก็กินอยู่แล้วก็ส่งเด็ก
เฮ้ยน้องกินสักชิ้นหนึ่งเถอะ

ไอเราก็หยิบมากินแล้วก็ส่งให้เด็กกิน

น้องมึงชื่ออะไร เด็กตอบมูฮัม แล้วเด็กบอกชื่ออะไร

เล่นไปแล้ว เล่นซ้ำเล่นซ้ำ

แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมไม่อยากจะประจานพี่

จะโทรมันต้องแก้อีมี่

ตัวเด็ดๆมีใครบ้าง ลิเวอร์พูล เออซาร่า
ซาร่านะ ทิฟฟี่ มีใครอีก ทิฟฟี่
เออกองหน้า กองหน้าไง

ซื้อมา ตัวใหม่ อ๋อซื้อมาเพิ่ม

เดี๋ยวพี่ แต่ว่าเมสซี่เจตอนนี้กำลังดังอยู่ในญี่ปุ่น
ใช่ เอามาช่วยแมนยูแล้วเป็นตัวจี๊ดให้แมนยูอ่าเป็นตัว

งกันนักเลงกันดูว่า เดี๋ยวเย้ย
ออกไปรูปร่างมึงเสียเปรียบ

พี่มั่นใจเหรอมั่นใจเหรอ ไม่ต้องกลัวบอลเดี๋ยวจัดการ

รองเท้านี่นะแช่น้ำเปียกๆนี่
จะให้ผมเตะพี่จนแห้งเลยไหม เอางี้

เดียวกันแล้วก็เอามาเชียร์ให้ได้สามแชมป์ ใช่ เชียร์แมนยู พี่วันถ้ามีพี่วันไปเลย พี่วันโอ้โหปึก หมดเลยหมด พี่วันมาแล้วมานะ หมดไหมหมดไหม
อยู่ตัวเดียวเลย เย้ แน่แต่ถ้าใคร

ปีหน้าทุกวันเสาร์จะเป็นจอ
เตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

ของเลี้ยง เฮ้ย อะไรพี่ลงอะไรอะไร เฮ้ย

เฮ้ย เฮ้ยเต้นไปดูบอลไป เฮ้ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไม่ต้องขอดเกล็ดกินได้เลย

แดงเดือดหนหน้าสงสัยไม่กล้ามาแล้ว

ไม่ต้องโคโยตี้ละ

จะไปมีเรื่องอะไรกันความเห็นไม่ตรงกันทำไมไม่เล่นแบบกีฬาล่ะ
แข่งขันกันขึ้นมาจะไม่ต้องตีกัน
เออ แข่งไงอะไม่ไม่เข้าใจ
เอามาแข่งกันไงใครแพ้ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้
ผู้ชายมันต้องต่อยกันเลย เออ
มันต้องเป็นพวกผู้ชายเว้ย อะงัดข้อ อะไรนะงัดข้อไปเลยเฮ้ยแข่งอะไรแล้ว เออ
ไอ้ที่เถียงกันเมื่อกี้เนี่ย เอ่อถ้าลุงรัดงัดข้อชนะก็แปลว่าแมนเชส มาเลย
ตอร์ชนะเก่งกว่าถูก ไหม เก่งกว่า ต้องยอมรับ เอ อจะงัดข้อใช่ไหม
ถือว่ากล้ามใหญ่ใช่ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะงัดกับใครพี่เลือกเอาเลย

กูเอาไอ้ตัวเนี้ย เก่ง
ทำไมเลือกนี่แค่เป่าก็ร่วงแล้ว

เหมือนพี่หักแขนเขียดเล่นน่ะมันไม่ใช่มันไม่สมอะ

แล้วต้องยอมแพ้เลยนะถ้าแพ้ก็คือแพ้ พูดเองนะครับ
มามามาทองมาทองมา

แล้วทำไมไม่ให้นี่เป็นตัวแทน
พี่งัดกับเอองัดงัดกับธง
แต่ถ้าพี่แพ้มันพี่อายเลยนะ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

นี่แขนนี่มันก็ข้อคออยู่แล้ว ไประ

เอาไหม เอา เอาไหมล่ะ
มันเอาอยู่แล้วแต่มันชนะอยู่แล้วไง
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ตั้งกติกาไป สามเกมไปก่อนเลย
งัดข้อแล้วก็จะมีเกมอีกสองเกม

สาม ล้าไหม กล้า อ่าก กล้า
ไหม

ใส่ฟันปลอมก็เลยได้กินเอาถอดฟันแป๊บนึง

ดี๋ยวพักกินข้าวกูไม่กินแล้ว เอ็นแน่
แน่แน่จะกินฟันกูละสิ
นี่มันไม่ใช่ขิงดองไอ้ธง
ทม มา เตรียมตัวนะพร้อม
เดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงเช้าแล้วเริ่ม

ฟังเสียงละครังหนึ่งสอง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว แพ้

เห็นตัวเล็กบอบบางแบบนี้
พี่ทงทงก็แข็งแรงนะครับเนี่ย
แต่การวัดพละกำลังของร้านเรา